เกาะติดสถานการณ์กันทุกช่องทุกที่เหมือนกัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นอีกหนึ่งทีมนะคะ
ที่ส่งไปหลายทีมย่อยเหมือนกันนะคะ

ที่เข้าไปควบคุมงานด้วยนะคะ

จากคุณวรวัตรขุนทอง

กรุงเทพฝนตกหรือเปล่าเอ่ย ค่ะ
เทพตอนนี้อยู่ในสตูดิโอไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าฟังจากเสียงแล้วตอนนี้ไม่น่าจะตกนะคะ
ค่ะ ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็จะต้องมีการวางแผนในการทำงานเหมือนกันนะคะ

ก็โจทย์ได้เป็นโจทย์ยาก
แล้วก็เป็นงานใหญ่ที่เราต้องถมสรรพกำลังทั้งหมด
เกือบทั้งหมดนะฮะลงมาพื้นที่หน้างาน
เรามากันตั้งแต่วันเสาร์ละวันเสาร์วันอาทิตย์ลากยาวจนถึงวันนี้นะครับ
ก็ไปเจออุปสรรคในการทำงานเยอะแยะไปหมด
เพราะว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ภูเขา
แล้วก็มีแต่ดินโคนขี้เลนเพราะว่าฝนตกลงมาทุกวัน
ผมเนี่ยปักหลักอยู่มาประมาณห้าวันแล้วนะ
เพิ่งเจอแสงแดดวันนี้ครับแค่ครึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
อกนั้นสลับฝนสลับฝนหนาเม็ดฝนโปรยปลาย
แล้วก็มีสลับอากาศร้อนด้วยแต่กลางคืนหนาวก็ถือว่าเป็นสามฤดูในหนึ่งวัน
แสดงว่าตอนนี้ฝนไม่ตกถูกไหมคะ?

ก่อนหน้านี้จะมีแดดออกมานิดนึงก็จะดีใจ
เพราะว่าพื้นดินตรงบริเวณหน้าถ้ำเนี่ยจะเป็นขี้เลนนะฮะ

แต่ตอนนี้การที่ทำให้ฝนตกลงมาก็ทำให้ขี้เลนก็เละขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการเติมน้ำในถ้ำที่เจ้าที่พยายามสูบออกมาอีก
ก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับสูบออกฝนตกก็เพิ่มก็สูบออกอีก
ค่ะ การทำงานของสื่อมวลชนจากทางไทยรัฐทีวี
ก่อนหน้านี้ได้รับการขอความร่วมมือจากทางกสทชเรื่องการใช้ข้อมูลสื่อสารต่าง
ตรงนี้มีการปรับวิธีการใช้ข้อมูลสื่อสารเพื่อไม่ให้ไปกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างไรบ้างคะ
ครับเราก็ทำตามกติกานะครับแล้วเราก็เคารพสิทธิ์
เคารพสิทธิ์ของของประชาชนของของญาติของหนูน้อยทั้งหลายเคารพสิทธิ์ของทุกๆคน
เราก็ทำตามเนื้องานของเราเราก็ไม่ได้มีนอกกรอบอะไรนะฮะซึ่ง
แต่สิ่งสำคัญแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำทุกวิถีทางแหละครับเพื่อจะรายงานข้อมูลข่าวสาร
ไปให้ผู้ชมได้รับทราบถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้
เพราะว่าเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจทั้งประเทศ
อุปสรรคสำคัญนอกจากฝนที่โปรยปลายลงมาเกือบจะตลอดแล้ว
มีเรื่องอะไรบ้างอีกคะคุณวรวัตรคะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการทำงานเนื่องจากพื้นที่
จากอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาตรวจงานมาดูความคืบหน้าอะไรอย่างนี้
การทำงานของสื่อมวลชนก็ค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึง
แต่เราก็เข้าใจคือก็เคารพกันว่าหน้าที่ของแต่ละคนเป็นยังไงนะฮะ
เราก็พยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำตามกติกาครับ

เห็นบอกว่ามีการจัดระเบียบสื่อต้องทำบัตรด้วยถูกไหมฮะ
ไม่มีบัตรคือไม่มีสิทธิ์ถูกไหมฮะ

และการจัดทีมต่างนี่
มีการวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
ว่าเราจะตามไปที่จุดไหนอะไรอย่างไรในแต่ละวัน ครับในทุกเช้าเนี่ย
เราจะมาประเมินแล้วครับว่าในวันนี้ การทำงานของเจ้าหน้าที่
จะมุ่งไปที่ทิศทางใดอย่างเช่นก่อนหน้านี้มุดถ้ำครับ
เราก็จะแบ่งทีมช่างภาพทีมนักข่าวว่า mark เลยครับ
หนึ่งทีมทีมเอทีมบีคุณลงคุณลงไปในถ้ำเลย
คุณเฝ้าหน้าปากหน้าถ้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ พอล่วงเลยมา
สักสามสี่วันเปลี่ยนจากมุดถ้ำเป็นปีนเขาครับ

อะไรอย่างนี้ฮะก็ นำมาเผยแพร่
ให้คนได้รู้ว่าเหตุการณ์ไปถึงไหนแล้ว
ซึ่งตอนนี้เราก็ยังทำงานกันอยู่ตั้งแต่
ตีห้าจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง

เป็นภารกิจที่หนักหน่วงพอสมควร
เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้หลับได้นอนกันนะคะ

ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครับ

ยืนยันความพร้อมของทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เกาะติดปฏิบัติการครั้งนี้หน่อยค่ะ

แต่เราถึงเราจะเหนื่อยเราจะท้อนะครับ
แต่เราก็คงจะ

ปากแล้วจริงนะเพราะว่า

มันแค่นิดเดียวเองแต่แต่ความรู้สึกของคนเป็นพ่อ

แค่เพียงการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้

เอาละค่ะขอบคุณคุณวรวัตรขุนทองบกข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็เป็นการทำงานของสื่อในเครือของไทยรัฐ
คือยากลำบากเราก็พยายามที่จะไปเกาะไปติดไปตามหาข่าว
เพราะเราเชื่อว่าทุกคนที่รอชมอยู่ทางบ้าน
จดใจจ่ออยากจะฟังความคืบหน้าอยากจะรู้ความคืบหน้า
และวันนี้เราก็ทำหน้าที่สื่อเต็มที่

พยายามที่จะหาข้อมูลมาป้อนให้กับคุณผู้ชมเป็นระยะ
แต่ว่าการทำงานของเราทั้งหมดอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ ที่ ทางการกำหนด ถูก ต้อง ค่ะ